ซึ่งการกิจกรรมชุมนุมที่ผ่านมา
ก็มีการเกิดการประทะกันบ้างเล็กน้อย

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ล่าสุดมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
คือเขามารวมตัวกันหน้าสอนอหัวหมาก
มานั่งรับประทานอาหารกันนะคะก็จะเป็นอาหารอีสาน
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่นักศึกษานักเรียนแล้วก็ประชาชน
ถูกทำร้ายภายในมหาวิทยาลัยไปก่อนหน้านี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
เขาบอกขอย้ายที่ทานอาหารหน่อย
มาตั้งวงกินข้าวกันตรงนี้ดีกว่าหน้าสอนอ
แล้วก็จะมาทวงถามด้วยว่าเรื่องของความคืบหน้า
ในการเอาผิดคนที่กระทำความรุนแรงไปถึงไหนยังไงแล้ว
ตามคดีความคืบหน้านั่นแหละค่ะ
หน้าสอนอหัวหมากล้อมวงกินข้าวกันแบบนี้นะคะ

เมนูมาดูสักหน่อยนะคะเขาล้อมวงทานอะไรกัน
ส้มตำปูปลาร้าลาบหมูก้อยเนื้อน้ำแดงแล้วก็โอเลี้ยงนะคะ
หลังจากทานเสร็จก็มีการทวงถามความคืบหน้า
คดีกลุ่มคนเสื้อเหลืองทำร้ายร่างกายผู้ชุมนุม
เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยนะคะ
โดยมีนางสาวทิติมาบุตรดีหรือว่าแบม
อายุ สิบเก้า ปีนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่
ที่ถูกลำโพงทุ่มใส่จนบาดเจ็บที่เท้า
ก็มาร่วมกิจกรรมด้วย นะคะนั่งอยู่แบบนี้ครับ
อาการบาดเจ็บก็ยังมีอยู่นะคะ
นายณัฐพงษ์ปานมาศสมาชิกเครือข่าย
รามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเขาระบุนะคะว่า
หลายคนกังวลใจค่ะเนื่องจากว่าคนที่นำเสื้อเหลือง
เข้ามาในวันนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ซึ่งทางเครือข่ายก็มีการแจ้งชื่อกับตำรวจแล้วเนี่ยประมาณเก้าคน
เท่าที่พอจะหาชื่อได้พอจะทราบรายชื่อเนี่ยนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขตบางกะปิและใกล้เคียง
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าหนึ่งในคนเสื้อเหลืองเป็นคณะทำงานของนายถาวรเสเนียม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ระบุออกมาแบบนี้
ซึ่งเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นายถาวรไม่กล่าวขอโทษ
แต่กลับท้าทายให้นักศึกษาเข้าแจ้งความเอง
นายณัฐพงศ์ยังยืนยันด้วยนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่มีใครล้มล้างสถาบันและต้องการให้สถาบันอยู่คู่กับสังคมไทยยาวนาน
จึงอยากให้มีการปฏิรูปทำให้อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้น

การใส่เสื้อเหลืองการรักสถาบันก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใครก็ได้
ไม่มีสิทธิ์เอาไม้ไปตีหัวใครก็ได้นะครับ
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะครับว่าที่ที่เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับผม
ผมย้ำเรื่องวุฒิภาวะนะครับเด็กนักเรียนอายุสิบสาม สิบสาม สิบสี่ถ้าพี่ๆนักข่าว พอจะตามน้องได้นะครับ
น้องเพิ่งมหนึ่งมสองกันทั้งนั้นนะครับใส่ชุดเนตรนารีนะครับวิ่งกันชุนอลหม่านนะครับ
คือการที่คือเหมือนที่ มีพี่เสื้อเหลืองคนหนึ่งบอกว่าน้องเขามาทำสายตายั่วยุ ว่าไม่เอาว่าไม่เอาสถาบัน
คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้การทำสายตายั่วยุแล้วไม่เอาสถาบันเนี่ยคือคือทำยังไง
คือหลังจากทำกิจกรรมทานอาหารเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
หลังจากนั้นทั้งหมดนะคะเดินขึ้นไปบนสอนอไปทวงถามความคืบหน้า
คดีกลุ่มคนเสื้อเหลืองทำร้ายร่างกายโดยแบมนะคะที่ยังเจ็บอยู่เนี่ย
เพื่อนก็อุ้มขึ้นหลังเนี่ยพาขึ้นไปบนสอนอด้วยนะคะ

กินข้าวอิ่มท้องแล้วก็ขึ้นไปทวงถามความคืบหน้านะฮะ
ซึ่งรองภูมิกับบอกว่าคือผมเองไม่ใช่ผู้รับผิดชอบคดีนี้โดยตรง

ส่วนทางด้านภูมิกับติดประชุมอยู่ อ๋อ
ขณะที่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ย
จะเข้าเวรในวันพรุ่งนี้
คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็คือวันนี้แหละ
คือตำรวจเขาบอกกับน้องแบบนี้บอกว่า
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเดี๋ยวมาเข้าเวร
เวรยี่สิบสี่ตุลาคมเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก็มาเข้าเวรอีก หกโมงเช้าถึงเที่ยง

ก็สรุปก็คือยังไม่มีความคืบหน้า
คนที่รับผิดชอบคดีเนี่ยไม่อยู่ออกเวรไปแล้ว เออก็เนี่ย

แล้วก็ทางด้านของสมาชิกเครือข่ายรามคำแหง
เพื่อประชาธิปไตยนายนัทพงศ์ก็บอกว่า
วันนี้เรามาเพื่อทวงถามความคืบหน้าทางคดี
เราก็ได้แจ้งรายชื่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วประมาณเก้ารายเท่าที่พอจะหาได้นะ

ซึ่งบางคนเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่บางกะปิ
แล้วก็ใกล้เคียงหวังจะได้รับความเป็นธรรม
อุตส่าห์ไปเก็บข้อมูลหลักฐานมา

มาทวงถามความคืบหน้าทางคดีกันยังไง
แต่ว่ายังมีความคืบหน้าที่เขาจะติดตามทวงถามอีกเหมือนกัน

เนี่ยนายณัฐพงศ์บอกด้วยค่ะว่าเดี๋ยวจะไปตามความคืบหน้ากับทาง

ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งทีมกฎหมายมาช่วยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรแล้วก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามา
น่าจะเป็นวันเดียวกับที่จะมาสอนอหัวหมากนี่ด้วยเลยหรือเปล่า

เพราะว่าเข้าเวรหกโมงถึงเที่ยง

คุณผู้ชมฮะดูในส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มคณะราชหน่อยครับ
เมื่อวานจัดกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ซึ่งจริงกิจกรรมนี้ก็เป็นของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย
แล้วก็กลุ่มภาคีนิรนามเรียกร้องประชาธิปไตยเขา

ว่าจะมีการจัดกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก

แต่ท้ายที่สุดก็มีแกนนำที่มาขึ้นเวที

ใช่ครับเพิ่งได้รับการปล่อยตัวก็มาขึ้นเวทีเลย
คุณแอมมี่เดอะบอทอมบลูก็มาขึ้นร้องเพลง
ส่วนแกนนำที่อยู่อยู่แล้วก็คือมายนะฮะพัสราวลี
แก่นำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย
ที่ก็เพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกมาเหมือนกัน

โดยบรรยากาศหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
เมื่อวานนี้ผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรและก็แนวร่วม
ได้จัดกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
เพื่อเป็นการปักหลักพักค้างคืน
พร้อมกับเรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นำกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
แล้วก็แนวร่วมที่ยังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ตอนแรกเขาจะไปเรียกร้องให้ปล่อยแปดคน
ซึ่งแปดคนนั้นมีชื่อของไผ่ดาวดินรวมอยู่ด้วย
แต่พอเมื่อวานนี้ไผ่ดาวดินถูกปล่อยออกมา
ดังนั้นก็ยังมีคนที่ถูกคุมขังควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำเจ็ดคน เจ็ดคน
อย่างเช่นเพนกวินอย่างเช่นรุ้งหมอลำแบงค์นะฮะ
โดยมีการกางเต็นต์เลยบริเวณฟุตปาดด้านหน้า
ปิดถนนงามวงวานฝั่งขาออก
ช่วงถนนวิภาวดีรังสิตถึงแยกพงเพชรนะครับ
เพื่อเป็นการขยายพื้นที่การชุมนุม

แล้วก็ผู้ชุมนุมก็มาตามนัดหมายตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะฮะ
ต่อมานะครับสารอุทธรณ์กลาง
ได้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษา

โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นนะครับว่า
เป็นนักศึกษาประกอบกับไม่มีพฤติการในการหลบหนี
หรือว่าไปยุ่งเหยิงกับหลักฐาน
กำหนดวงเงินประกันคดี เจ็ดหมื่น บาท
จากนั้นนี่แหละฮะบรรยากาศการถูกปล่อยตัวของไผ่ดาวดินนะฮะ
เจ้าตัวเดินชูสามนิ้วออกมาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุม

มีการมอบดอกไม้พร้อมกับสวมกอดให้กำลังใจ
ก่อนที่ไผ่ดาวดินจะพูดบนรถขยายเสียง
กล่าวขอบคุณแล้วก็ยืนยันว่านี่ออกมาแล้ว
ก็จะร่วมในการต่อสู้เพื่อข้อเรียกร้องให้สำเร็จ
จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อ
แม้จะมีคดีติดตัวหลายคดีก็ตามนะครับ
ภัยดาวดินได้อ่านแถลงการ
ระบุว่าเพื่อนที่ยังอยู่ในเรือนจำ

จึงไม่ควรถูกขังนะครับ
และไม่ควรที่จะถูกจำกัดอิสรภาพ
พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องของประชาชน
คือภัยดาวดินเขาออกมาเขาก็มุ่งมาที่นี่เลยนะ
ขึ้นรถเวทเนี่ยนะคะรถเอาปลาสายหาเสียง
ที่ทางแก่นนำมีการมาเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็น
คือก่อนหน้านั้นคือมายพระสรวรีแก่นำกลุ่มมหานคร
เพื่อประชาธิปไตยเป็นแก่นำอยู่ตรงนี้
ทันทีที่ขึ้นมาครั้งแรกคำแรกที่พูดมีการร่ายกรอน
เป็นกรอนของคุณวิสาขันทัพแกนนำสิบสี่ตุลา
ถือว่าเป็นบทกรรมที่สำคัญในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานะฮะ
ก็ภัยดาวดินเปิดเผยนะครับถึงข้อเรียกร้องของประชาชน
ทั้ง ห้า ข้อคือ หนึ่ง ปล่อยตัวเพื่อนพวกเราโดยไม่มีเงื่อนไข
ที่สำคัญคือนักสู้ไม่ใช่นักโทษ
ดังนั้นไม่ควรจะอยู่ในคุกเพื่อนเราอยู่ในฐานะนักสู้นะฮะ

หยุดการใช้กฎหมายปิดปากและคุกคามทุกรูปแบบ

แกนนำและผู้ชุมนุมที่ผ่านมาด้วยนะฮะ
ประยุทธ์ต้องลาออกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสาม วันไหนฮะ?
วันนี้แล้วก็จะ มาทวงคำตอบด้วยเดี๋ยวสิบโมงนี้จะบอกท่าทีการ เคลื่อนไหวด้วยนะคะว่าจะมาทวงถามเรื่องนี้ยังไง วันนี้อืมใช่นะครับความเคลื่อนไหวเนี่ยน่าสนใจตลอดทั้งวันนะคุณนะ
แล้วก็ถ้าครบกำหนด สาม วันตามที่ทางกลุ่มราษฎรเขากำหนดไว้
ก็น่าจะเป็นช่วงค่ำคืนนี้นะ
เพราะว่าวันที่ไปที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ไปยื่นหนังสือขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ต่อรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่มารับเอง
ก็ช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ข้อเรียกร้องที่สี่คือเปิดทางให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ตามร่างที่ประชาชนเสมอเสนอและต้องปิดสวิตช์สวทันที
ข้อห้านะครับปฏิรูปสถาบันให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูล
ฟังเสียงของไผ่ดาวดินในการขึ้นเวทีเมื่อวานนี้นะฮะ
เราจึงต้องการเรียกร้องให้รัฐบาล
ทำตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎร
และทำตามประชาชนผู้ที่ไม่อดทน

เราไม่กลับเพื่อน
ไม่ออก เราไม่พัก รัฐ
นะครับ
เพื่อนไม่ออกเราไม่กลับเนี่ยฮะ

คนที่เหลือก็มีทนายอานนท์นำพานะ

ตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำเชียงใหม่นะครับ
เพนกวินพริษก็ถูกจับตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม
อยู่ที่เรือนจำธัญบุรีได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วก็อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแห่งนี้
รุ้งเหมือนกันฮะรุ้งปนัสยาถูกจับสิบห้าตุลาคมนะฮะ
ก็อยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
ไม้พานุพงศ์ถูกจับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ก็อยู่ที่นี่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เอกชัยหงกังวานนะฮะก็ถูกจับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ประทุษร้ายพระราชินีก็เหมือนกับสุรนาศหรือว่าตัน
ก็ถูกจับมาตรา๑๑๐เหมือนกัน
พร้อมกับอีกคนหนึ่งนะฮะก็ถูกจับในมาตรา๑๑๐เหมือนกันนะฮะ
มีสามคนนะครับก็คือบุญเกื้อหนุน
อกจากนี้ก็มีนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์นะฮะ
ก็ถูกจับเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม
เพราะว่าไปปักหมุดที่ท้องสนามหลวง
แบงค์หรือนายปฏิวัตินะฮะถูกจับวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ก็อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทั้งหมดมี เจ็ด คน
มีอีกเจ็ดคนที่ยังถูกจับกลุ่มตัวอยู่
ทีนี้การเคลื่อนไหวเมื่อวานเนี่ยโอ้โหไปรวมตัว
กันที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพในช่วงเย็น
รถราก็ค่อนข้างหนาตาเหมือนกัน
ก็มีผลเรื่องของการจราจรด้วยที่ได้รับผลกระทบไป
เรื่องนี้เนี่ยไผ่ดาวดินบอกว่าก็อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะ
แต่ว่ายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาประสานการขอคืนพื้นที่การจราจร
ซึ่งผู้ชุมนุมเองก็พร้อมที่จะคืนพื้นผิวการจราจรให้ด้วยเหมือนกัน

คือเขาบอกว่าตั้งแคมป์

แต่ฮะนอนแคมป์ไม่นอนคุกนะฮะปักหลักกันทั้งคืนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปพอถึงเช้าตีห้ากลุ่มผู้ชุมนุม
ก็เปิดถนนบริเวณด้านหน้าเรือนจำแล้ว

เพราะว่าตรงนี้มีประมาณสักสี่เลน

ก็ปิดไว้สองเลนเปิดให้สัญจรได้สองเลน
เพราะว่าเส้นทางนี้ก็รถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดดีไหม

ก็อย่างที่รายงานไปนะคะว่า

เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราอีกแปดคนนะคะ
ทีนี้มีความคืบหน้าคือว่าสิบโมง
เขาจะแถลงว่าเขาจะไปไหนอย่างไรกันต่อในวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นดูบรรยากาศสดที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
กับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

คุณผู้ชมครับบรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
จนถึงณขณะนี้ณขณะนี้นะครับ
บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะปักหลักเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดออกนะครับ
ซึ่งทั้งหมดยังยืนยันนะครับว่า
จะไม่มีการยอมแพ้เด็ดขาดจนกว่าจะได้รับชัยชนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนอนแคมป์ไม่นอนคุกที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำแปดคนที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ที่มีการเริ่มชุมนุมตั้งแต่เมื่อช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ได้มีการปักหลักค้างคืนจนถึงณขณะนี้
ซึ่งตั้งแต่เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ทยอยเปิดถนนบริเวณด้านหน้าเรือนจำกรุงเทพ
จำนวนสองเลนเพื่อเปิดให้รถสามารถสัญจรได้
หลังจากที่ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการปิดถนนทั้งเส้น
เนื่องจากจำนวนกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีจำนวนมาก
โดยหลังจากเคลียร์เส้นทางเสร็จแล้ว
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เปิดให้รถสามารถสัญจรได้ในเวลาตีห้าที่ผ่านมาครับ
นายจตุพักบุญพัฒนารักษาหรือภัยดาวดิน
นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและแก่นนำคณะราษดรอีสาน
ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาย้ำนะครับว่า
ตัวเองและกลุ่มผู้ชุมนุมจะนอนปักหลักค้างคืน
เพื่อดูท่าทีของรัฐบาลว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้าง
ข้อเรียกร้องหลังมีการยื่นหนังสือถึง
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้มีการลาออกนะครับ
ซึ่งจะมีการประเมินว่าจะยกระดับการชุมนุมอย่างไรต่อไป
โดยย้ำถึงจุดยืนนะครับว่าจะยังคงปักหลักนอนค้างคืน
ต่อจนกว่าตัวเองจะได้รับชัยชนะครับ
จากนี้ทีมข่าวยังได้เดินสำรวจบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมได้กางเต็นต์เป็นแถวยาว
และมีการใช้ผ้าแสลนสีเขียวปิดโดยรอบเต็นต์
คล้ายกับเป็นการตั้งเต็นต์กึ่งถาวร
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมปักหลักชุมนุมหลายวันจนได้รับชัยชนะ
โดยจากการสอบถามหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมนะครับ
ซึ่งเป็นเยาวชนบอกว่าตัวเองนั้นมาร่วมชุมนุมตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
และนอนค้างคืนจนถึงเช้า
เพราะอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เรียกร้องให้รัฐบาลรับรู้ว่า
สิ่งที่รัฐบาลใช้กฎหมายจับกลุ่มแกนนำและพี่น้องของตัวเองนั้นถือว่าไม่ถูกต้อง
เพราะที่ผ่านมาเป็นการชุมนุมโดยสันติและปราศจากความรุนแรง
ซึ่งตัวเองก็จะนอนค้างคืนต่อจนกว่าจะมีการปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดออกมาครับ
ปล่อยตัวพี่ผมออกมาครับ แล้วก็ปล่อยเพื่อนๆพี่ๆแกนนำอะครับ เพราะว่าเขาก็ มาด้วย แบบ ไม่มีอาวุธนะพี่ มาด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ เรามาเราก็มาแค่
ตัวอย่างวันนี้ก็มาแค่เสื้อผ้าเสื้อของกินอย่างเงี้ยครับ เช่นเดียวกับผู้ร่วมชุมนุมอีกสองคนนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแม่ครัวทำอาหารให้กับผู้ร่วมชุมนุมกิน
บอกกับทีมข่าวนะครับว่าตัวเองทั้งสองคนนั้นอายุมากแล้วคงอยู่ได้อีกไม่นาน
อยากมาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือน้องที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ซึ่งอยากให้กำลังใจน้องต่อสู้ต่อไปเพื่อให้ประเทศไทยมีอนาคตที่ดีขึ้นครับ
ปักหลักยาว แต่ว่าอาจจะประเมินสถานการณ์วันต่อวันเนาะ สู้ สู้สู้จ้ะ ทำทุกอย่างแหละเราต้อง สู้ไหมครับ สู้ค่ะ สู้จ้ะ ทางนี้ทางแกนนำนะครับได้มีการประกาศบนเวทีในเวลาช่วงเช้านะครับว่าเดี๋ยวเวลาประมาณ สิบโมงวันนี้นะ
จะมีการแถลงของกลุ่มคณะราษฎรว่า
จะมีการเดินหน้าอย่างไรต่อไป
และในวันนี้เวลาสี่ทุ่ม
ก็ถือว่าครบกำหนดสามวัน

ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยครับ

ว่าเวลาสิบโมงที่จะถึงนี้

ที่เกิดขึ้นบริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ผมนฤทธิบุญนิ่ม ผมนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

แล้วก็นอกจากสิบโมงที่รอดูแถลงวันนี้แล้วเนี่ยค่ะ

สำหรับกลุ่มแกนนำที่ยังถูกควบคุมตัว
สรุปสุดท้ายเลยมี แปด คนที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่จาก เก้า คน
เพราะหลังจากที่ไผ่ดาวดินถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ก็เหลืออานนท์นำพาอยู่ที่เชียงใหม่
รุ้งอยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
เพนกวินไม้เอกชัยหงกังวานสุรนาศแป้นประเสริฐ
อันนี้ถูกมาตรา๑๐ในสองคน.
แล้วก็มีสมยศพฤกษาเกษมศุกร์แล้วก็ปฏิพาณลือชาหมอลำแบงค์

ทั้งหมดอีกหกคนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับยังถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะ